มีหนุ่มคนหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกผู้ชมครับ
เขาไปเจอเหตุการณ์รถกระบะเนี่ยชนรถกระบะนะ
แล้วคันที่ชนเขาเนี่ยก็หนีอืม

กระบะคันนี้เนี่ยพอเห็นว่ามีจักรยานยนต์ขี่ไล่ตามมานะฮะ
ใช้วิธีการก็คือเบรกอย่างกระทันหัน

เดี๋ยวไปดูนะฮะ
พี่รถนี้มันตั้งรถยนต์เพื่อนผมอะ

เป็นกล้องที่ติดหมวกกันน็อกของเขาค่ะนะฮะ
เพราะว่ากระบะคันนี้เนี่ยชนรถเพื่อนเขาแล้วก็หนี

ทันหันแบบตั้งใจให้เขาชนท้ายเลยอะ เขาก็ล้มนะฮะ
แล้วกระบะคันนั้นก็หลบหนีไปนะครับ
นี่เป็นภาพที่บันทึกเอาไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังเกิดเหตุทางกู้ภัยแม่โจ้มาช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะผู้เสียหายสองรายนะครับ
ก็คือกระบะที่ถูกชนคันแรก แล้วก็จักรยานยนต์คันนี้นี่แหละนะครับ
พยายามไล่ติดตามนะครับไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับเพื่อให้ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนนี้
เมื่อช่วงบ่ายมีคนที่เดินทางมาพบตำรวจนะครับ
เขาอ้างว่าเขาเป็นญาติของคนขับกระบะคันก่อเหตุนะฮะ
รถคันก่อเหตุก็คือคันนี้นะครับ
เชฟโรเล็ตสีทอง ไฟรถด้านซ้ายเนี่ยแตกนะฮะ
เป็นไฟหน้านะครับเพราะว่าไปชนเข้ามานะครับ
โครนด้านซ้ายก็หลุดฝาท้ายกระบะก็พังเสียหาย ค่ะ
ตอนที่ไปเบรกเอี๊ยดเพื่อให้จักรยานยนต์ที่ตามมาเขาพุ่งชน
นี่ฮะ ญาติที่มาเนี่ยเอารถมานะครับเป็นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็บอกว่าคนขับชื่อว่านายซาวูอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวไทยใหญ่
ญาติที่มาพบตำรวจเนี่ยบอกว่าตอนนี้นายซาวูเองก็เจ็บ
บาดเจ็บแน่นหน้าอกมีการกระแทกที่หน้าอก
ต้องพักรักษาตัวสักระยะหนึ่งก็เลยยังมาพบเจ้าหน้าที่ไม่ได้
คนที่ขี่จักรยานยนต์ในคลิปเนี่ยนะครับ
ชื่อว่านายธนัชชาจิรัตน์อายุสิบเก้าปีนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ตอนนั้นเขาก็ขี่จักรยานยนต์มานะครับ
แล้วเพื่อนเนี่ยขับรถกระบะมาเพื่อนขับกระบะบรรทุกของ
แล้วไปจอดรถซื้อหมาล่าข้างถนนกัน
ที่แถวหน้าโรงเรียนสันทรายวิทยาคมในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ก่อนที่รถกระบะคู่กรณีจะเสียหลัก
พอเสียหลักแล้วก็หมุนมาชนท้ายรถกระบะของเพื่อนเขา
แล้วขับหนีไปเลยเขาก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม
จนไปถึงหน้าปั๊มปอตท คนขับกระบะ ก็เบรกกระทันหัน
ทำให้เขาเนี่ยพุ่งชนท้ายรถกระบะคันนี้ชนตรงนี้เลยฮะเขาบอก
แล้วเขาก็เสียหลักล้มลงบาดเจ็บ นี่นะฮะ
หน้ารถเขาก็พังเสียหายรถรถเขาก็เสียหายหมดนะครับเขาก็บาดเจ็บ
เจ้าของรถกระบะที่ถูกชนคันแรกนะครับที่เป็นกระบะบรรทุกของนะครับ
ชื่อนายชนลการนะฮะอายุสิบแปดปีบอกว่าหลังเกิดเหตุรถเขาก็เสียหายนะครับ
ที่เพลาหลังนะฮะแล้วก็ตัวถังบรรทุกฝั่งขวาไฟท้ายด้านขวาด้วย
ยางด้านหลังฝั่งขวาก็แตก ตอนนี้รถก็ใช้ทำมาหากินไม่ได้แล้ว
ขาดเงินค่าส่งค่างวดรถด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้คู่กรณีมารับผิดชอบให้เร็วที่สุด
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าคู่กรณีสองฝ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะให้มาเจรจาตกลงค่าเสียหายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้มีญาติมาแล้ว แต่ญาติเขาก็ยืนยันว่าไม่หนีแล้วเดี๋ยวจะชดใช้แน่